ตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะว่ากันด้วยเรื่องของสัตว์โลกแสนรู้นะฮะ
ส่วนคุณสุภาษาราก็ปล่อยให้เธอเกาไป

เป็นลิง เป็นลิง ลิงจัก
รักจริงแหมคุณเนี่ย
ก็จะพาไปดูเรื่องราวของรักจริงลิงจักเนี่ยแหละฮะ

เพราะว่าเจ้าของลิงตอนนี้ก็หันมาฝึกเจ้าลิงเนี่ยนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาดูได้ยากแล้วนะลิงเก็บมะพร้าว

เพื่อจะเก็บมะพร้าวให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน
มะพร้าวนี่คือมันตกอยู่ที่พื้นแล้วไปเก็บ

พื้นที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีเดิม

ผ่านการฝึกฝนรับจ้างเก็บมะพร้าวตามสวนต่าง
แต่คุณวิถีชีวิตเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเข้าสู่ยุคของการท่องเที่ยว
ต้นมะพร้าวก็ลดน้อยลงเพราะว่าเป็นรีสอร์ทไปหมด

ขณะที่บางรายขายสวนมะพร้าวให้นายทุน
ชาวบ้านที่มีอาชีพรับจ้างเก็บมะพร้าวก็มีรายได้ลดลงนะครับ
ก็ทำยังไงดีเนาะจากการที่นำลิงเคยไปเก็บลูกมะพร้าวก่อน
ทีนี้ลิงก็ตกงาน คนก็ตกงาน มะพร้าวก็ไม่มี มะพร้าวก็ไม่มี
ดังนั้นก็เลยฝึกโชว์ซะเลยนะฮะนี่ฝึกโชว์เจ้าจ๋อเนี่ยนะครับ
โดยคุณพี่สามารถใจกว้างหนึ่งในชาวบ้านบนเกาะสมุยบอกว่า
ตัวเองและลิงคู่ใจสองตัวคือเจ้าไข่แดงและเจ้าบิลลี่น่ารักแบบนี้แหละครับ
เคยมีอาชีพรับจ้างเก็บมะพร้าว
แต่วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวผ่านมาพบเห็น
เข้ามาขอถ่ายรูปลิงทั้งคู่ขณะที่เก็บมะพร้าวอยู่

เอางี้นำลิงไปโชว์ความสามารถในการเก็บมะพร้าวก็ได้
โดยใช้พื้นที่สวนมะพร้าวใกล้บ้านนี่แหละครับ
บริเวณชุมชนหัวถนนตำบลมะเร็ดอำเภอกเกาะสมุย

ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนักท่องเที่ยวเขาไม่เคยเห็นไงคุณ
สมมุติเข้ามาบ้านเรามาเที่ยวทะเลเห็นรีสอร์ทสวยงาม

ทีนี้มาดูเจ้าลิงจ๋อเก็บลูกมะพร้าวแบบนี้ก็แปลกตาดี

แล้วก็แต่ละวันนักท่องเที่ยวของบริษัททัวร์ไม่ต่ำกว่าร้อยคน
จะมาชมการแสดงของเจ้าไข่แดงและเจ้าบิลลี่
ไข่แดงลูกบิลลี่ลูกก็เหนื่อยหน่อยนะ
ทำหน้าที่ในการปีนเก็บต้นลูกมะพร้าว

มีหน้าที่ในการถ่ายรูปคู่

ก็ถือเป็นการปรับตัวที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้
เลี้ยงครอบครัวให้กับพี่น้องชาวเกาะสมุยเป็นอย่างดีนะครับ